กรีนมาดูหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มพลนวัฒน์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
น่าจับตามองมากบอกเลยฝีไม้ลายมือการแสดงเขาไม่ธรรมดา
นอกจากหล่อแล้วเสน่ห์ก็แรงอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นภาพมาได้เลยแล้วจะกลืนน้ำลายเอือกพร้อมกัน
แล้วก็เวลาเล่นละครเนี่ยเคมีเขาแพรวอยู่กับใครก็ดีไปหมดนะคะ
ถึงขั้นที่ว่ายกให้เลยหนุ่มพลเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีเคมีสาธารณะคุณผู้ชม
คือเล่นกับนางเอกคนไหนยังไงคลิกได้หมด
ส่วนเวลาเข้าฉากกับเพื่อนพระเอกก็มีเหล่าสาววายจิ้นอีก
ชายก็ดีเหมือนกันอย่างตอนที่เล่นละครเรื่องพราวมุกกับกระทิงขุนนรงไง
หลายคนบอกคู่นี้แม่น่าจะจัดซีรีส์วายกันสักเรื่องนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเลยนะคะ
ละครเรื่องคู่เวรคุณผู้ชม
แล้วก็มีละครรีเมคฟอร์มใหญ่อย่างเก็บแผ่นดินด้วย

เรื่องนี้ต้องมีฟาดฟันกับพระเอกเลือดใหม่อีกคน
อย่างน้องไอซ์พานุวัฒน์ขวัญใจดิฉัน
งานนี้เคมีคู่จิ้นจะไปแค่ไหนนะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของน้องพลกันหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่ามันก็เป็นรีเมคด้วย
แต่คือผมก็มีความตื่นเต้นแล้วก็มีความอยากนำเสนอไปในตัว
อยากจะให้แบบได้เห็นรูปแบบใหม่ของปี สองพันยี่สิบ ว่า
เราจะนำเสนอมารูปแบบไหนอะไรอย่างนี้ครับผม
ปีหน้าก็จะได้เห็นคนแบบจุกๆเหมือนกันเนาะ

แม้ว่าเราสองคนจะไม่ค่อยได้เข้าคู่กันเท่าไหร่
แต่เมื่อเข้ากันแล้วเนี่ยมันจะมีเหมือนที่มีบางอย่าง
ซึ่งอุ้มนางเอกเนี่ยใช่ครับซึ่งอุ้มนางเอกก็ยังบอกว่าเฮ้ย
สองคนนี้มีเคมีนะอะไรอย่างนี้ผมก็จริงเหรอเออ

ที่แบบเราอยู่กับใครก็สามารถแบบจิ้นได้

อย่างหนึ่งนอกจากเคมีสาธารณะของน้องเขาแล้วนี่นะคะ
หุ่นเขาก็บอกเลยว่าสมแล้วที่เอฟซีเขาเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยคุณผู้ชม

บอกเลยว่ากล้าวใจสาวสุดเลย
ถอดเสื้อในละครแต่ละทีนะคนแชร์กันพลึบพลับคุณดูสิ

ไม่ค่อยได้เห็นลงไอจีเท่าไหร่หรอกนานทีจะได้ลงนะคะ
งานนี้ก็เลยมีเสียงเรียกร้องของสาวแล้วก็หนุ่มบอกว่า
ลงเถอะนะลงรูปได้คืนกำไรให้เอฟซีหน่อย
ไปฟังหนุ่มพลหน่อยค่ะจะใจอ่อนหรือเปล่า
แล้วก็แบบอยากจะเห็นผลลัพธ์ของมันบ้างว่าแบบคนจะว่ายังไง
ช่วงแรกเขินช่วงหลังก็คือแบบก็เริ่มชินอะไรอย่างนี้
แต่คือเราก็พยายามที่จะรักษาให้มันแบบให้ดีที่สุด
ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยัน
ลงรูปบ่อยนะคะน้องพล
เชอรี่ออกหน้าออกตาเลยนะจ๊ะ
แล้วก็สนับสนุน เออคุณผู้ชมลองไปส่องดูนะคะรับรองค่ะจะติดงอมแงมเลยแหละค่ะคุณผู้ชม